ข่าวนี้ต้องบอกว่าว่าแต่แล้ว
นี่หรือคือคนท้องคุณผู้ชม
นาทีนี้ถ้าพูดถึงคุณแม่สุดฮอต

ถูกต้องแล้วค่ะคนอะไรท้องสามเดือน

พาคุณผู้ชมไปดูภาพนี้พร้อมกันก่อนเลยค่ะ
เนี่ยนะว่าจะแล้วไหมล่ะ นี่คือสภาพคนท้อง
ใช่ เห็นภาพ กันแบบชัดมากแล้วเรา นี่คือ
คือเราไม่ท้องแต่ก็มีหนึ่งลอน

หุ่นของซุปตาสาวว่าที่คุณแม่ชมพู่อารยา
บอกได้คำเดียวเลยว่ากราบค่ะคุณแม่ค่ะ
อะไรมันจะเพลียวบางกล้ามท้องเป็นหล่อนได้ขนาดนั้น

สาวชมเธอตั้งคันได้สามเดือนแล้ว

ว่าเป็นการออกกำลังกายครั้งแรก
หลังจากที่มีข่าวดีว่ากำลังจะมีเบบี
อะไปดูคลิปกันหน่อยว่าชีฟิตขนาดไหน
ปึ๊บคลิก นี่
นี่แหละค่ะใต้คลิปเนี่ยก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์

แต่บางเสียงเขาก็บอกว่าเป็นห่วงเหลือเกิน

คือทั้งนี้ทั้งนั้นที่ฉันคิดว่าคุณคุณชม